อย่างกำนันนกเนี่ย เขามีรถบรรทุกเป็นร้อยคัน
เคยรู้จักเคยได้ยินชื่ออะไรมาก่อนไหมฮะ
คือจริงแล้วได้ยินแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยสัมผัส
ครับ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุแล้วก็จะมี พักพวกหรือเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ในเครือข่ายของสมาคมเราก็แจ้งมาว่าเกิดเรื่องแล้ว
สารวัตร สิวโดนยิงตาย โอ้มันเป็นเรื่องอะไรที่เราช็อกมาก
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเห็นไลน์แล้วก็คุยกันเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนที่แล้วเอง
คือทาง พี่อภิชาติกับบรรดา รถบรรทุกผู้ที่เป็นผู้ประกอบการ
ก็รู้จักโดยการผู้บังคับการรักษาการ

ท่านจรูญเกียรติใช่ไหม เอ่อ อ่าตำรวจทางหลวง
แจ้งมาแล้วก็ให้แลกไลน์กันแล้วก็เหมือนกับว่า ให้เป็นไลน์กลุ่ม
มีอะไรก็จะได้ติดต่อแจ้งความว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ณจุดไหนตำบลใด แล้วก็เป็นรายกลุ่ม
ก็จะมีมีอยู่สองสามกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งก็จะมีตำรวจทางหลวง
ซึ่งเป็นผู้กำกับทั่วประเทศเลยก็จะมาดูในลายนี้
หรือไปอยู่ทางหลวงตรงนั้นเนี่ยเพื่อไปปราบเรื่องสวยรถบรรทุก
ปราบเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยอันนี้จริง จริงครับเรื่องจริง
พี่เคยไปยื่นที่พักเก้าไกลตอนนั้นที่ว่าคุณวิโรธออกมาแฉเรื่องสวยสติ๊กเกอร์สวยบรรทุก
ใช่ครับหลังจากนั้นมาไม่ถึงอาทิตย์ท่านผู้บัญชาการ สอบสวนกลางสอบสวนกลาง

ครับท่านก็ดำเนินการย้ายแล้วก็เอาคนเก่าออกแล้วก็เอาสารวัตรสิวเนี่ยเข้ามา
เห็นบอกพี่ได้ไปคุยกับท่านผู้บัญชาการจิรพบใช่ไหม
ใช่ครับท่านเรียกผมเข้าไปสอบถาม ว่าเรื่องที่เกิดเหตุลูกน้องท่านทำจริงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
ผมก็บอกว่ามันเป็นกระแสแล้วก็เป็นข่าวซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่เป็นสมาชิกของสหพันธ์นะครับ
ได้แจ้ง มา แล้วเราก็ได้ส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปในส่วนกลางซึ่งจะเป็น เขาเรียกกลุ่มไลน์ ว่าท้องที่นี้มีแบกมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
สำหรับสิ่งที่ท่านพูดมันจริงส่วนหนึ่ง
สิ่งที่ท่านพูดก็หมายความว่าคนไปถามว่าสติกเกอร์ยังมีอยู่ไหม
ท่านก็บอกไม่มีแล้วจริงมันไม่มีแล้วครับส ติกเกอร์ครับ
แต่มันจะมีการแปลงร่าง โดยการ เป็นรวบรวม เป็นป้ายทะเบียน
ว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยมีอยู่ห้าร้อยคันพันคันมีทะเบียนเท่านี้นะ
แล้วเกิดสมมติว่าไปโดนจับที่ไหนไอ้คนที่ถูกจับก็จะมาโทรมาไอ้คนที่รับเคลียร์นี่นะครับ
แล้วก็เขาก็จะเปิดเผยดูอะตรงนี้เคลียร์แล้วใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาก็ปล่อยไป
แต่ถ้าไม่มีอยู่ในโพยก็โดนจับก็อย่างนี้แหละครับ

แต่ว่าจดเป็นทะเบียนเอาไว้

ถึงเวลาถ้ารถคันไหนถูกตรวจถูกจับ โทรมาแจ้ง โทร

เช็คว่าใช่เปล่าลงทะเบียนไว้หรือเปล่า

เดิมครับเพราะว่าการดำเนินการการแก้ไข
เราจะไปอาศัยแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้

อย่างที่ผมเรียนมายี่สิบสามสิบปี
ผมบอกว่าถ้าคนที่กระทำความผิดก็คือ
ผู้รับจ้างอย่างเช่นผมใช่ไหม
แต่ถ้าว่าผู้ว่าจ้างเนี่ย
มาร่วมด้วยในลักษณะว่า
ต้นทาง ไม่มีการบรรทุกน้ำหนักเกิน ครับ

พอผมเสนอไปว่าราคาค่าบรรทุกของผม
ต้องบรรทุกน้ำหนักตามกฎหมายนะอ้าว

ผมสามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักเกินกว่านี้ได้
แล้วแถมยังราคาถูกกว่าที่ผมเสนออีก
มันเหมือนกับพวกเราถูกชกใต้เข็มขัด
แล้วโดยมีกรรมการก็คือเจ้าหน้าที่แหละเป็นคนดูแล
เราก็เหมือนกับเราถูกต่อยใต้เข็มขัดอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ